เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคดีกันค่ะอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
กรณีที่คนร้ายบุกไปยิงแรงงานชาวพม่าสามคน

ตอนนี้เนี่ยตำรวจสืบสวนจนรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
คาดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเกิดจากปัญหาส่วนตัว
หลังก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีเรื่องกันมาก่อนคุณผู้ชมคะ
สภาพภายในที่เกิดเหตุห้องเช่าแห่งหนึ่งใจกลางเมืองมหาชัยตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเป็นแรงงานชาวพม่าสามคนด้วยกันค่ะ
อายุก็คือระหว่าง ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งคน แล้วก็อีกสองคนเนี่ยอายุ สิบเก้า ปี
มีรอยสักเต็มตัวเลยนอนร้องครวนคลางจมกองเลือดอยู่บนที่นอน
คนแรกเนี่ยคุณผู้ชมดูสิถูกยิงที่ขาค่ะคนที่สองกับคนที่สามถูกยิงที่แขน
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลก่อนนำผู้บาดเจ็บทั้งสามคนเนี่ยส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ส่วนคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นสองคนหลังก่อเหตุขึ้นรถกระบะหลบหนีไปค่ะ
ตรวจสอบภายในห้องของผู้บาดเจ็บไปพบมีดปลายแหลมไปพบเหล็กขูดชาร์ปแล้วก็ขวาน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของผู้บาดเจ็บนะคะโดยตำรวจก็รวบรวมไว้
เอาไปตรวจสอบว่าอาวุธเหล่านี้มีไว้เพื่อป้องกันตัวหรือว่าเคยนำไปก่อเหตุหรือไม่
แล้วก็ยังไปพบหัวกระสุนปืนอีกหนึ่งหัวด้วยก็เลยเก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบถามพยานรายหนึ่งก็เล่าว่าผู้บาดเจ็บทั้งสามคนเนี่ย
รับจ้างเข็นผักอยู่ในตลาดสดมหาชัยก่อนหน้านี้ย้อนไปสี่วันที่ผ่านมา
ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับวัยรุ่นกลุ่มคนไทยมาแล้ว แล้วก็หนึ่งในสามของแรงงานที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ย
ก็ถูกรุมทำร้ายร่างกายตอนนั้นเนี่ยบาดเจ็บจนต้องเข้าไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาแล้ว
พอออกมาได้ไม่กี่วันก็ถูกบุกยิงถึงห้องนอนอีกอะค่ะ แนวทางการสืบสวนของตำรวจทราบตัวคนร้ายแล้วนะคะ
ตอนนี้ว่าเป็นพ่อค้าเขียงหมูในตลาดมหาชัยส่วนสาเหตุเนี่ยเกิดจากความโกรธแค้นส่วนตัวค่ะ
เพราะว่าเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมาก่อน ตอนนี้ชุดสืบสวนก็เร่งสอบปากคำพยานเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ